เห็นข่าวนี้ค่ะที่แรกคิดว่าเป็นโศกนาฏกรรมสลดหรืออย่างไร

พอรถเสียหลักปั๊บทำให้เหตุการณ์นี้ตายเกือบสามสิบ

ตัวชมพูที่ว่าจริงบรรทุกมาประมาณร้อยตัว
แต่พอเสียหลักตกคลองไปตายเกือบสามสิบตัวหมูค่ะคุณผู้ชม
น้ำแข็งแต่ถ้าเกือบสามสิบน่ะมันเป็นเงินเท่าไหร่วะ
นี่อยู่ตรงหน้าอบตเขาพระขาเข้าสุพรรณเลย
เส้นชัยหน้าสุพรรณบุรีค่ะที่เดิมบางนางบวช
คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบโอ้ไอตัวที่อยู่ข้างล่างอยู่ในน้ำนั่นน่ะ
มันรอดนะแต่หลายตัวมันก็ตาย
คือเจ้าหน้าที่เขาไปเจอรถสิบล้อที่บรรทุกหมูมาเป็นร้อยค่ะ
เสียหลักตกอยู่ในคลองส่งน้ำข้างทาง
ตัวรถน่ะบางส่วนจมน้ำไปแล้ว
กู้ภัยเองชาวบ้านเองช่วยกันต้องปล่อยหมูนะ
ออกมาจากคอกเหล็กตรงนี้ก่อนเพราะว่าพอรถมันตะแคงแบบนี้แล้วอะ

เอียงปุ๊บหมูมันก็มาทับทับทับทับกัน

นี่แหละทับกันมันก็เลยตาย

ใช่คือทีแรกเห็นแบบนี้เราคิดว่ามันจมน้ำตายใช่ป่ะ

ถึงจะปล่อยหมูออกมาให้ลอยอยู่ในคลองได้สำเร็จ

น้ำมันแบบเหนือเข่าบางจุดเท่าเข่าอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ต้องประสานรถเครนขนาดใหญ่นะ
มายกหมูที่เป็นซากหมูดู
ได้ทีละตัวทีละตัวเนอะ ใช่คือหมูที่ตายแล้วก็ยกมามาใส่รถบรรทุก
หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องยกรถสิบล้อที่บรรทุกหมูเอาขึ้นมาบนถนนค่ะ
ทีนี้ถามว่ารถเป็นอะไรหรือเปล่ารถก็เสียหายเล็กน้อย
หมูเนี่ยนับนับดูสรุปตายไปยี่สิบเจ็ดตัวค่ะ ใช่ จากร้อยตัวนะ
แต่ว่าพอคนที่ดูข่าวนี้เขาก็บอกก็สะเทือนใจแหละหมูตายเกือบสามสิบแบบนี้
คนขับรถบรรทุกค่ะชื่อว่านายธนพลเปรมทองเขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะนะผมก็บรรทุกหมูมาร้อย
ตัวมาจากนครสวรรค์แล้วจะไปส่งที่สมุทรปราการ
ลูกชายกับน้องสาวนั่งมาอยู่ในรถด้วยนะ
ทีนี้ก่อนจะมาเกิดอุบัติเหตุตรงนี้มันเป็นทางโค้ง
ผมเองนี่แหละวูบรถก็เลยเสียหลักถลายลงไปตรงไหล่ไหลทาง
จังหวะนั้นผมตกใจพอตกใจได้สติมาแล้ว
ดึงพวงมาลัยประคองรถให้ขึ้นมาบนถนนสิ
บังคับไม่ได้รถก็พุ่งลงไปในคลองส่งน้ำข้างทาง
มันก็เอียงแบบนี้หมูที่อยู่ในรถมันก็ทับกันจนตาย
น้องสาวผมได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยส่วนลูกชายปลอดภัย
แล้วตัวของนายธนพลเองก็ปลอดภัยนะคะ
โชคดีไงที่รถตกข้างทางก่อน
ถ้าเกิดมันเลยไปอีกนิดนึงนะคุณผู้ชม
จะเป็นเต็นต์ให้บริการประชาชนห่างออกไปอีกประมาณสักแปดสิบเมตรเอง
ถ้าอย่างนั้นไม่ใช่แค่หมูแล้วล่ะถ้าไปโดนเตะ
ด้วยถูกต้องค่ะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นะคะ คือไม่ใช่ว่าผ่านสงกรานต์ไปแล้วละเลยนะ
ไม่ใช่ทนช่วงสงการมาไง
ทนสงการมาแล้วเดี๋ยวจะมาเนี่ยครับ
มาปล่อยปล่อยจอยเหรอเขาเรียกนะครับปล่อยเกียร์ว่างตอนนี้เหรอ
ต้องดูแลสุขภาพนะครับอดทนสงการมานะครับ
สุขภาพเรื่องสำคัญนะครับหลังสงการด้วย